คุณผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการตามความคืบหน้า
คดีที่ต้องบอกว่าคนพูดถึงกันทั้งวัน
แล้วก็พูดถึงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วด้วย นะฮะนั่นก็คือคดีที่นายตำรวจหนุ่มนายหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะในบ้านของกำนันดังที่จังหวัดนครปฐม
ก็คือกำนันนกนะฮะคนที่ก่อเหตุคือลูกน้องกำนันนก ชื่อน่องนะฮะน่องท่าผานะครับ ค่ะ
วันเกิดเหตุค่ำหกกันยายนเนี่ย กำนันนกกับในหน่องท่าผาคือคนนี้นะฮะ
ธนันชัยหมั่นมากเนี่ยหนีไปทั้งคู่ เมื่อวานนี้กำนันนกมามอบตัวแล้วนะฮะ
แต่หน่องนี่ยังหนีอยู่ล่าสุดเช้ามืดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่กำนันนกที่มามอบตัวเมื่อวานนะฮะ ส่วนเช้ามืดวันนี้ท่านผู้ชมครับ
นองท่าผาถูกวิสามันนี่นะครับ จากที่นครปฐมเนี่ยนะฮะ
หนีไปที่กาญจนบุรีนะครับ ชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการวิสามัญคนร้ายที่ก่อเหตุยิงตำรวจบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตแล้วหลบหนีมาตรงนี้นะครับ
องท่าผาหรือว่านายธนันชัยหมั่นมากวัยสี่สิบห้าปีนะครับ
อีกชื่อหนึ่งคือสารวัตรแบงค์ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในงานเลี้ยงที่บ้านกำนันนกนะครับ
ซ้ายมือก็คือสารวัตรสิวนะฮะ
กำนันนกก็คือนายประวีนจันคล้ายอายุสามสิบสี่ปีกำนันที่จังหวัดนครปฐม
กำนันตะบนตากล้องอำเภอเมืองนครปฐม
องท่าผาถูกวิสามันนะฮะที่เกิดเหตุที่ถูกไล่ไปแล้วก็มีการยิงต่อสู้ตำรวจเนี่ย
คือซอยโรงเจร้างหลังวัดพระแท่นดงรังตำบลอุโลกสี่หมื่น
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
หลังจากที่มีพฤติกรรมในการต่อสู้กับเจ้าพนักงานแล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่นะฮะ
เมื่อห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช้ามืดวันนี้นะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าในน่องถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกสองนัด
ข้างลำตัวหนึ่งนัดเข้าคออีกหนึ่งนัด
แล้วก็มีอาวุธปืนนี่นะครับตกอยู่ข้างมือขวาของเขา
เสียชีวิตอยู่ที่พื้น ด้านข้างประตูรถกระบะสีขาวคันนี้นะครับ
ฝั่งประตูคนขับเนี่ยเปิดออกมาตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่นะฮะสีบรอนนะฮะที่จอดประกบอยู่ด้านหลัง
โดยประตูหน้าด้านฝั่งขวาเนี่ยด้านข้างเนี่ยมีรอยกระสุนอยู่สองรูนะฮะ
สำหรับรถของตำรวจนะครับ
ที่แขนขวาของในหน่องนะฮะมีรอยสักเป็นรูปยันถุงเงินถุงทอง
อันนี้รถตำรวจนะฮะมีรอยกระสุนนะครับ
นี่แขนขวาของหน่องท่าผานะฮะอ่า
ถุงเงินถุงทองซึ่งมีพุทธคุณเด่นด้านโชคลาบเงินทอง
มียันยอดบนที่เรียกว่ายันนเศรษฐีอัคระสี่ตัว
ณชาลีติหรือว่าหัวใจพระศรีวลีธนังโพคังมามาเรียกเงินเรียกทอง
นี่เป็นสิ่งที่ศักดิ์อยู่ที่แขนขวาของในน่องนะครับ
ยันนี้นะฮะเชื่อว่ามาจากสายหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่วิสามันหน่องท่าผานะครับ
โดยพลเอกต่อศักดิ์นะครับบอกว่าหลังจากที่ ในน่องเนี่ยได้ก่อเหตุ
สืบสวนก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวนะครับก็มาเจอพิกัด
เช้ามืดวันนี้นะฮะอยู่ที่ซอยโรงเจร้าง
ในพื้นที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ก็นำกำลังเข้ามานะฮะเพื่อจะตรวจสอบนะครับ
แล้วก็เจอตัวผู้ต้องหานะฮะผู้ต้องหาพยายามใช้ปืนเนี่ยยิงต่อสู้
โดยยิงใส่รถตำรวจเพื่อเปิดทางหนีตำรวจจึงต้องใช้อำนาจหน้าที่
ตามกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายในการยิงป้องกันแล้วก็ตอบโต้นะครับ
ยืนยันว่าพยายามเจรจาแล้วแต่ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ยอมมอบตัว
ที่เราจะสอบปากคำเขาเพื่อเชื่อมโยงมันก็มีสูงเท่าที่เห็นที่ประตูเนี่ยสองนัด

ครับเราพยายามเราพยายามตามเห็นเห็นบอกพยายามตามมาก็ใส่เลย
วันนี้พี่ยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะครับพี่พี่มา
ต่อให้ให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนคือผมว่าเขาเขารู้ตัวนะครับเขา
เขาพกปืนอยู่ตลอดเวลาเมื่อวานเราก็บอกแล้วว่าอันตรายแล้วก็เตือนพี่น้องข้าราชการตำรวจที่ที่ตาม ติดตามฝ่ายสืบสวนที่ติดตามคนร้ายว่าให้ระวังเพราะเขาเขามีอาวุธปืนนะครับ
ยิงในตำรวจระดับสารวัตรเนี่ยนะครับกลางโต๊ะที่มีตำรวจอยู่เยอะเยอะ
มันก็แสดงว่าจิตใจเขา เพราะมันมีคำถามตามมาว่าเอาหนองท่าผาตายซะแล้วอย่างเงี้ย
ให้ยิงตำรวจหรือเปล่า คือมันมีสองประเด็นค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ประเด็นแรก ก็คือตำรวจโกรธแค้นหรือเปล่า
ที่คนร้ายเนี่ยยิงตำรวจด้วยกันเสียชีวิต
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้เป็นเรื่องของความโกรธแค้นอะไรนะคะ

คำถามที่สองก็คือตัดตอนหรือเปล่า

จะได้ไม่ต้องสาวไปถึงใครไงจบเลย
เพราะว่ากำนันนกเขาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานี่
เมื่อสักครู่นี้ท่านรองผบตรก็บอกว่าเอาจริงอยากจับเป็น

เพราะว่าจะได้สาวไปให้ถึงคนสั่งการ

แต่บิ๊กโจ๊กที่มาดูสำนวนเรื่องเกี่ยวกับอีกอีกด้านหนึ่ง

ในคดีส่วนอื่นหรือว่าการคุมตัวกำนันนกได้แล้ว
มาอยู่ที่ส่วนกลางที่กองปราบที่ดำเนินคดีเนี่ย
ก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเพราะว่ามีประจักษ์พยาน
มีพยานยืนยันว่ามีการสั่งจริง
กำนันนกมีการสั่งให้ในหนองท่าผาเนี่ย

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ

เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะที่ซอยเทศบาลพระแท่นสายเจ็ด
ทางเข้าบ้านทองนางนูนนะครับ
นี่นะฮะตีสามสิบเก้านาทีคืนที่ผ่านมา
ขับมาทางนี้เนี่ยคือวิ่งมาจากทางพื้นที่อำเภอท่าเรือ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาตาม
นี่ที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
โดยเข้าจากปากซอยมาประมาณสามกิโลเมตร

จะไปเจอสุสาน สุสานตั้งตระกูลพระแท่น
นี่ตรงนี้นะฮะเป็นภาพกลางคืนนะครับ
ช่วงเช้ามืดนะฮะตีสามนะครับ
คือเลี้ยวเข้าไปเนี่ยจะไปถึงสุสานนะครับ
ด้านข้างสุสานจะเป็นโรงงานทูบร้างนะฮะ
ซึ่งจากถนนหน้าโรงงานเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุ
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
กล้องวงจรปิดมุมนี้เนี่ย
เป็นมุมสุดท้ายที่จะเห็นรถของในน่องนะครับ

ที่ไล่มานะฮะตอนตีห้านะครับ
แล้วก็มีการยิงต่อสู้ก็เลยถูกวิสามัน
อ่า อะเดี๋ยวค่อยไล่ความคืบหน้าต่อกันแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมคะหน่องท่าผาผู้ต้องหาตามหมายจับที่ยิงสารวัตรสิวจนเสียชีวิตที่นครปฐมแล้วหนีหายไปอะค่ะเมื่อวานเราเพิ่งนำเสนอไปว่าทั้งภรรยาทั้งแม่ออกมาบอกว่าให้มอบตัวเถอะ
จะถูกจับตายกลัวจะถูกวิสามันสุดท้ายเช้ามืดวันนี้ถูกวิสามันจริงๆเพราะว่ายิงใส่ตำรวจไปก่อนตำรวจก็เลยต้องยิงสวนน่ะนะคะ
ก็ต้องพาภรรยาพาแม่ไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งคนในครอบครัวก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
ภรรยาก็คือนางสาววัฒนิกาค่ะ

ที่บริเวณโรงเจร้างหลังวัดพระแท่นดงรังที่กาญจนบุรีนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลสั้นว่าอยู่กินกับสามีมาหลายปี
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสี่ขวบ
ก่อนหน้านี้ติดต่อสามีไม่ได้
รู้ข่าวเมื่อเช้านี้
ตำรวจก็เชิญตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.ท่าเรือแล้วก็ทำเอกสาร
ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ออกมาเปิดเผยสั้นค่ะว่าไม่ได้ติดใจในการตายของหน่องท่าผา
แต่เหตุการณ์ที่หน่องเนี่ยยิงสารวัตรสิว
ภรรยาบอกว่า ไม่ใช่ เรื่องส่วนตัวของหน่อง เสื้อดำลายดำนี่ไม่ยาว
ส่วนที่กำนันนกบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับหน่อง
ตัวเองพูดอะไรไม่ได้ภรรยาไม่กล้าพูดอะไรนะคุณผู้ชม
แต่ที่ผ่านมาก็เห็นกำนันนกมาที่บ้านสองสามครั้งในช่วงเดือนสองเดือนนี้
สามีไปที่บ้านกำนันนกทุกวันแต่ไม่บอกว่าไปทำอะไร
เวลากำนันไปไหนหน่องก็ไปด้วยนี่ไง
ก็ภรรยาบอกไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ที่ผ่านมาหน่องเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ไม่เคยยิงปืนให้เห็นค่ะ

ครับ ก็คือคือเชื่อว่าเป็นการวิสามัญ โอเค

ล่าสุดคุยกับพี่หน่องเมื่อไหร่ ไม่ไม่ไม่

ติดต่อแต่มันติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ค่ะ
ติดต่อไม่ได้เขาอารมณ์ร้อนค่ะ เป็นคนอารมณ์ร้อน

ฮะแบบ ไม่เคยเห็นเขายิงเขาไม่เคยยิงให้เห็นไม่
ก็พกตอนไปบ้านกำนันนี่แหละค่ะ โอเค อ๋อ